ที่เราจะทราบผลการตัดสินใจลงประชามติของประชาชน
กว่า ห้าสิบ ล้านคนทั่วประเทศนะคะ
บางคนอาจจะบอกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจถึงคำถาม
ไม่ว่าจะเป็นคำถามหลักหรือว่าคำถามพ่วง
แต่ว่าการตัดสินใจที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นอย่างไร
ล้วนแต่ส่งผลต่อทิศทางทางการเมืองไทยในอนาคตนะคะ

เสาวิเคราะห์ตลบม่านการเมืองค่ะ

คงไม่มีใครไม่ทราบว่าพรุ่งนี้ประเทศไทยจะมีอะไรขึ้น
แนวทางที่จะออกมาในวันพรุ่งนี้นะคะ
ผลคะแนนอาจจะออกมาได้หลายหลายแนวทาง
แต่ละแนวทางมันจะไปเข้าทางใครหรือเปล่าคะ
ครับ น่าคิด นะครับ
แต่ก่อนอื่นก็อยากจะให้เห็นความสำคัญ
ของการไปออกเสียงกาบัตรในวันพรุ่งนี้เนี่ย
พรุ่งนี้นะครับเป็นประชาธิปไตยทางตรงของประชาชน
ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ล้านคนนะครับ
ไม่ใช่การเลือกคนที่ชอบที่สมัคร

ไม่ใช่ครับ พวกนี้เป็นการเลือกกติกาสูงสุด
คือร่างรัฐมนูลถ้าผ่านก็ไปใช้บังคับ
ก็เป็นกติกาสูงสุดที่เราคนไทยทั้งประเทศ
จะต้องอยู่ร่วมกันภายใต้กติกาที่เราจะเลือกในวันพรุ่งนี้
คราวนี้เหลี่ยมที่จะรับหรือไม่รับเนี่ยนะครับ มันก็มีผล
เนี่ยครับ ถึงแม้จะผ่านหรือไม่ผ่านรัฐธรรมนูญเนี่ย อืม
ยังต้องอยู่ทำหน้าที่รับผิดชอบ
เพื่อจัดการเลือกตั้งในปีหน้าให้ได้

ผลจะออกมาอย่างไรเนี่ย

พูดง่ายเข้าฝั่งการเมืองหรือเข้าฝั่งทหาร
อันดับแรกก็คงจะต้องมองไปที่
เปอร์เซ็นต์ ของผู้มาใช้สิทธิ์ก่อน

ถ้ามาไม่ถึงครึ่งน้ำหนักก็น้อย

เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วเกินเยอะ

มีมติในวันพรุ่งนี้เนี่ย ค่ะ
ก็จะมีผลหนักแน่นนะครับ

ให้ผ่านรัฐมนูลรับรัฐมนูล
หรือไม่เห็นชอบคือไม่รับรัฐธรรมนูล ต่างกันแค่
ถ้ามีความแตกต่างกันมาก
ไม่เห็นชอบมากถล่มทลาย
ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่

ว่า ไม่เอานะ
แต่ถ้าผลต่างกันไม่มาก
ไม่มากบอกได้ไหมว่าประมาณเท่าไหร่
ก็ห่างกันเพียงแค่ล้านสองล้าน

อันนี้ในในกรณีที่มาใช้สิทธิ์เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ถ้าไม่เกินนี่ไม่มีความหมายเลย

แต่ว่ามันไม่เต็มล้นหลักการประชาธิปไตย
มันไม่เต็มมันขาดมันพร่อง
และส่วนจะเข้าทางใครยังไงเนี่ย
อย่าลืมว่ามันมีคำถามพ่วงด้วย

ในกรณีที่ผ่านเฉพาะคำถามพ่วง ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่คอสชต้องการ

เพราะว่า ไม่เอารัฐธรรมนูญแต่เอาคำถามพ่วงเนี่ย ค่ะ อ่า
มันส่งผลไปถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของคสช.
ว่าไม่ว่าจะร่างบทถาวรออกมาเนี่ย
เลิศเรอขนาดไหน ดีที่สุดในโลกยังไง ค่ะ
แต่ประชาชนชี้ไว้แล้วว่า ห้า ปี
ตามคำถามพ่วงที่ให้สวแต่งตั้ง
มามีส่วนในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อันนี้เนี่ยคอสชมีความสง่างามที่จะนำไปบรรจุ
ไว้ในรำนูลฉบับที่จะร่างใหม่นี้เลย
ทีนี้ค่ะ ถ้ามาเปอร์เซ็นต์ที่มาใช้สิทธิ์ ห้าสิบ

ก็น่าจะมีหลายปัจจัยนะ
เพราะว่า หนึ่งก็คงเบื่อหน่ายการเมืองอะนะ
ประเด็นที่สองก็คือแบบ มันคงไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญได้อย่าง

เห็นด้วยก็รู้สึกอยู่บ้านดีกว่าอะไรอย่างนี้นะ
ถ้ารับแบบถล่มทลายล่ะคะ
อืม โหถ้ารับแบบถล่มทลาย

อ้าวเพราะว่าถ้ารับเนี่ยนะครับ
สิ่งที่คสชตั้งเป้าเอาไว้ร่างเอาไว้

กรทนี่ก็ทำมานี่ก็ทีมเดียวกัน

เรียกว่าได้ตามเป้าและยิ่งจะเป็นตามเป้ามากที่สุด
นะครับก็คือคำถามพ่วง ถ้ามีคำถามพ่วงนี่ออกมาเนี่ยนะครับ
ซึ่งดูแล้วเนี่ย ประชาชนบางส่วนอาจจะไม่ ไม่ค่อยเข้าใจว่า
คำถามพ่วงเนี่ย จนถึงวันนี้ยังไม่ไม่ทราบความหมายเลย
คนที่จะมาตั้งนายกรัฐสภาผู้ตั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ดูแล้วแหมมันขลังนะฮะว่าเรื่องของรัฐสภา
ทั้งสภาผู้แทนราษฎรทั้งสมาชิกวุฒิสภา
แต่จริงเนี่ยก็คือให้วุฒิเนี่ยนะครับ
เข้ามามีส่วนสำคัญเลยมีสิทธิเท่าเทียมกับ
ผู้แทนราษฎรเนี่ยนะก็ในการตั้งนายก
แล้วก็สองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยเหมือนกับเป็นพรรคการเมืองพรรคใหญ่
วกนี้ก็จะเป็นการชี้ เป็น สิ่งสำคัญเลยนะครับ
แล้วก็มันก็มีเรื่องแปลกนะเรื่องแปลกที่ผมก็มามองดูว่า
คนที่จะ คิดเนี่ยนะเอ๊ะจะออกไปรับหรือไม่รับดีเนี่ยนะ
ผมว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้อ่านนะรัฐธรรมนูญ ใช่
คนที่ไปลงเลือกเนี่ย ก็ยังเรียกว่าบางคนยังไม่เคยเห็นรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำนะ
ก็ว่าก็รับฟังมาอะไรมาคนจะแสดงการแสดงความคิดเห็น
ก็ได้รับฟังน้อยนะฮะ แต่ก็นั่นแหละครับก็ออกมาก็ดูภาพรวมๆก็พอจะเข้าใจ
อาจจะว่ามีวาธกรรมอะไรออกมาในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการเมืองภาพ อ่า
ปรากฏการณ์สถานการณ์ต่างๆในอดีตเนี่ยนะครับที่เข้ามาที่ประชาชนคนไทยเอง
ไม่อยากจะเห็น ไอ้ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับการชุมนุมการประท้วงการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ก็คงอยากจะเห็นรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยคงจะเข้ามาช่วยผ่อนคลายแก้ไขปัญหาอะไรได้เนี่ยนะครับ
ผมห่วงอย่างเดียวคือจะเกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาว่า ความสำคัญของคำถามพ่วงเนี่ยมาก่อนนะครับ
อย่างที่ได้พูดกันไว้ถ้าหากว่าคะแนนคำถามพ่วง ล้นเหลือ ค่ะ อ่าฮะ
ก็แปลว่าได้มอบฉันธามติให้ จัดการในรูปแบบที่ต้องการอย่างนั้นนะครับ
มีอยู่ประเด็นหนึ่งจริง ๆ แล้วที่ต้องหยิบยกมาพูดถึงเหมือนกันก็คือ วันที่ เจ็ด สิงหาคม
ทำไมต้องวันที่เจ็ด ไม่รู้ว่าใครเป็นคนกำหนดหรือเสนอแนะให้ใช้วันที่เจ็ดสิงหาคม
นะครับ แต่นอกเหนือจากการเรื่องลงประชามติแล้วเนี่ย ในสังคมบ้านเราเนี่ยนะครับ
เป็นสังคมที่อยู่กันอย่างกลมกลืนสิ่งที่พูดกันมากนะครับ
ผมไม่ใช่โหนนะครับแต่ว่าจำขี้ปากเข้ามาได้ยินมาว่า
เป็นวันเดียวกับวันที่พฤหัสโยกย้ายยกออกจากเงามืดของราหูหรืออะไรทำนองนั้น
ก็แล้วแต่คนจะตีความกันนะครับว่าวันที่เจ็ดเป็นวันเริ่มต้น
แล้ววันที่แปดจะเริ่มเห็นแสงสว่างจากเงามืดอะไรต่ออะไรใครเป็นเงามืดของราหู
ที่ครอบงำโลกครอบงำประเทศใครเป็น พระฤหัส นะฮะ
ก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดจะตีความ แต่หลังจากวันที่เจ็ดไปแล้วนะครับ
ผลออกมาเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างใหญ่หลวง อันนี้เป็นสิ่งที่ ฟังหูไว้หูนะครับ
ผมไม่ได้เชื่อถือว่าจะต้องเป็นไปตามที่ดวงดาวลิขิตเป๊ะ
ทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของคน อยู่ที่จิตใจของคน
ขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับที่ทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ย ทำหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่อง
อย่าแสวงหาอำนาจเพื่อหาผลประโยชน์ ค่ะ
แค่นี้ก็จะทำให้บ้านเมืองเราเดินได้ครับ ดวงเมืองกับเสียงของประชาชนที่จะออกมา
ชี้ว่าเขาควรจะไปทางไหนประเทศควรจะไปทางไหน
อันไหนสำคัญกว่ากันล่ะคะอา ถ้าอย่างนี้ ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ ค่ะ
ยากที่จะชั่งน้ำหนักแล้วก็ให้อะไรสำคัญกว่า เสียงของประชาชนไปไม่ได้เหรอ?
ฟังไม่ได้เหรอ ความเชื่อของคนไงฮะ อันนี้อันนี้ผมเน้นที่ความความเชื่อของคน
แต่ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ผมให้อำนาจประชาชน
ชี้ขาดทุกอย่างอยู่แล้ว คิดบวกเข้าไว้นะครับในทางเอ่อ
โหราศาสตร์ก็คิดบวกเขาว่าจะได้สบายใจ นะฮะคราวนี้ไอ้ที่ผมผมอยากจะกล่าวถึง
สักนิดนึงปรากฏการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยครับ
มันเป็นอะไรซึ่งมัน ปะทุขึ้นมา ในในโค้งสุดท้าย
ก่อนที่จะไปรับหรือไม่รับรัฐมนูลกันเนี่ยก็อย่างที่เราได้ยินได้ฟังได้
ได้เห็นอะไรกันนี้ ผมมองคุณอภิสิทธิ์ว่า เดิมพัน เก้าอี้หัวหน้าพรรคเขาเนี่ย
มันสูงมาก ขึ้นอยู่กับผลประชามตินี้ด้วย ครับถ้าเป็นไปตามที่เขาไม่รับเนี่ย
แล้วถ้ามันไม่รับก็คือสถานะการนำพักของเขาเนี่ย อือฮึ
ก็ยังโดดเด่น มั่นคงแน่นหนา นะฮะ ส่วนทางกำนันสุเทพเนี่ย
ลุงกำนัน กปปสเนี่ยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะประกาศไม่เข้า ค่ะ
การเมืองอีกแล้วไม่อยู่พรรคประชาธิปัตย์ได้ลาออกไปแล้วเนี่ยฮะ
แต่คนก็ยังมองถึงว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปัตย์อยู่ ในความเป็นจริง นะครับ ค่ะ
ผมเข้าใจนะถ้าเข้าใจลุงกำนันว่า ทำไม ต้องแสดงจุดยืน ซึ่ง อยู่คนละฝั่ง
อือฮึค่ะ กับคุณอภิสิทธิ์ ถ้าเรา ย้อนไปนึกถึงการเคลื่อนไหวของมวลมหาประชาชน
นะครับกำนันขึ้นเวทีก็คือย้ำในเรื่องของการปฏิรูป
ย้ำในเรื่องของการว่าเปลี่ยนถ่ายการเมืองแบบเก่าๆออกไปสักทีหนึ่ง
มามาเริ่มต้นเดินหน้าประเทศไทยกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วมันมีอยู่ในร่างลำนูนนี้ จะให้ลุงกำนันเราเนี่ย
ไม่เห็นชอบ ลุงกำนันก็คงจะทำไม่ได้ อืม
อันนี้ก็เป็นจุดยืนที่สามารถอธิบาย
เบื้องหน้าของอภิษฎก็มีเบื้องหลังเป็นคุณชวนอยู่นะ
อันนั้นแน่นอนครับเพราะว่า คุณอภิสิทธิ์ก็รู้กันอยู่แล้วว่า ค่ะ
เป็นสิทธิเอก ของ ปรมาจารย์ ใบไม่โกนอาบน้ำผึ้ง
ก็จะได้ยินประโยคหนึ่งครับพาดหัวหนังสือพิมพ์ด้วย
ระยะทางโค้งเนี่ย คุณอภิสิทธิ์ใช้คำว่า
ไม่เห็นด้วยกับวิธีการให้โจรปราบโจร ครับ
อันนี้ก็สะท้อนชัด ทายาทไม่โกน อาบน้ำผึ้งนะครับ ค่ะ
มันอยู่ที่ว่า มันจะ อะไรเกิดปัญหามากหรือปัญหาน้อย

แล้วก็จะมีผลไปสู่การแต่งตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้ง แน่นอนเลย
เพราะประชาธิปัตย์เป็นตัวแปรสำคัญ ที่ที่ ที่ กลายเป็นว่า
เป็นความต้องการของการเมืองสองซีก ก็ต้องเอา
จะเอายังไง แล้วก็ โดยเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์เนี่ย
คือดูแล้วมันน่าจะเข้ากันยากนะ

แต่ว่าการเมืองมัน คือสิ่งที่ไม่แน่นอน
เราจะไป ไปประมาทหรือคิดว่า มันจะต้องเป็นอย่างนั้น
หนึ่งบวกหนึ่งขนาดหมอยังต่างกันเลยนะ

แล้วก็ทางฝ่ายทหารเนี่ย สมมติว่า ไอ้คำประกาศของนายกอภิสิทธิ์
ที่ออกมาเนี่ย มันก็ค่อนข้างรู้สึกว่าขัดกับเขาอะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไปถึงจุดตรงนี้เนี่ย มันก็ยังมีปัญหา

ที่ที่ว่าจะแก้ปัญหากันยังไง
นี่นี่มันเป็นเรื่องที่ น่าจับตาอันหนึ่ง
หมดกลายเป็นว่าคะแนนประชามติจะส่งผล
กับการเมืองประเทศที่จะเดินต่อไปข้างหน้าด้วย

มาออกมาก็ต้องเปลี่ยนแต่เปลี่ยนเป็นยังไง
เพราะหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่จะปรากฏให้เห็นเลยเนี่ยนะครับ
เมื่อกฎหมายเนี่ยควบคุมเนี่ย มันผ่อนคลายไปแล้ว
การลงมติผ่านไปแล้วนะฮะ
การที่อัดอั้นกันมาตลอดเวลาเนี่ยนะฮะ
ที่ไม่ได้พูดไม่ได้จาไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรต่าง
คราวนี้ที่เนี่ยจะออกไปอย่างพรั่งพลูเลยนะว่า
เห็นเป็นยังไงดีไม่ดียังไง
แต่ทำไปทำมาแล้วเนี่ยจนโค้งสุดท้ายนาทีสุดท้ายเนี่ย
ประชามติรับหรือไม่รับเนี่ย คนไม่ได้รู้สึกอะไร
กลายเป็นว่าคำถามพ่วงนี่แหละสำคัญ
ถ้าเมื่อไหร่ที่คนไม่รับคำถามพ่วงยุ่งเลยนะครับ
รับหรือไม่รับคำถามพ่วงคะ ไม่รับ
ถ้ารับเนี่ยเท่ากับว่าเป็นคีย์สำคัญที่
รัฐธรรมนูลไม่ว่าฉบับไหนจะต้องเอาเรื่องนี้ใส่เข้าไป
แต่ถ้าไม่รับนั่นหมายความว่า
คนที่เลือกตั้งเข้ามา เป็นผู้ตั้งรัฐบาล
แล้วถ้าพักไหนเกิดได้สามร้อยสี่ร้อยเสียงขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น พรุ่งนี้ สำคัญนะครับ
จะเป็นจุดเปลี่ยน เปลี่ยนผ่านประเทศไทยได้แค่ไหนเนี่ย
ขึ้นอยู่กับวันพรุ่งนี้ ที่คุณปราโมทบอกว่า
เห็นผีที่กำลังจะหลอกอยู่ลางเนี่ย
เพราะว่าผีที่หลอกมาแล้วเรามองเห็นแล้วนะ
อันนี้ประชาชนก็ไปชั่งน้ำหนักเอา
เพราะว่าคำสั่งประชาชนในวันที่เจ็ดสิงหาคม

เศษ